พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับเป็นวันออกพรรษาแล้ว
ตอนนี้หลายจังหวัดก็เตรียมจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลออกพรรษากันคึกคักเลยนะครับ

ไปดูความสวยงามของประสาทพึ่งกันก่อนที่สกลนคร
สวยจริงคุณผู้ชมห้ามกระพริบตาเลยนะครับ

นี่แหละครับบรรดานักท่องเที่ยวแห่เข้าชมความสวยงามของประสาทพึ่ง
ที่ถูกนำมาจัดแสดงไว้บริเวณสนามมิ่งเมืองจังหวัดสกลนคร
โดยปีนี้มีชาวชุมชนและชาวคุ้มวัดต่าง
ร่วมกันตกแต่งประสาทพึ่งอย่างประนีตงดงาม
วิจิตรการตารวม สิบห้า ขบวนนะครับ
เพื่อเตรียมนำเข้าร่วมขบวนแห่ประสาทพึ่งในช่วงเย็นของคืนนี้แหละครับ
ซึ่งประเพณีแห่ประสาทพึ่งของชาวสกลนคร
เทศกาลออกพรรษามีคติความเชื่อมาจาก
คราวที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึง
หลังจากเสด็จไปโปรดพระมารดาในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด
โดยพระพุทธเจ้าแสดงปฏิหารด้วยการเปิดโลกทั้ง๓
คือสวรรค์โลกมนุษย์และนรกให้เห็นถึงกันได้
ทำให้ผู้ที่ได้มองเห็นวิมารบนสวรรค์
เกิดความต้องการที่จะได้อยู่ในสถานที่อันงดงามเช่นนั้นบ้าง
และทราบว่าการจะได้อยู่ในวิมาร
ก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลและปฏิบัติธรรม
จึงเป็นที่มาของการสร้างปราสาทพึ่ง

ชาวสกลนครสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
คุณดูสิสวยสดงดงามจริงนะครับ
ใช่ค่ะ จากสกลนครนะคะ ไปต่อกันที่ขอนแก่นเลยค่ะคุณผู้ชม
จัดงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญู
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
เขาจัดขึ้นที่สวนสาธารณะ สองร้อย ปี อยู่ริมบึงแก่นนคร
มีนักท่องเที่ยว สองพัน กว่าคนนะคะมาร่วมงานแบบคึกคักเลย
แล้วในงานกิจกรรมเพียบจริง
ทั้งเป็นการสืบสารประเพณีอันดีงาม
อย่างการทำกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติ

ฮานเนี่ยคือร้านที่เป็นแคร่ยกสูงนะคะคุณผู้ชม
แล้วชุมชนเขาจะเอาวัสดุต่างมาตกแต่งฮานประทีพนั่นเอง
อกจากนี้ก็มีการแสดงต่างด้วย

ก็เลยหวังว่าจะดึงกลุ่มวัยรุ่นให้เข้าถึง
มาจัดกิจกรรมมาจัดเวทีตรงนี้เลยนะ

รู้คุณค่าของประเพณีวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ดูเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีไปด้วยนะครับ

มีการจัดงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาไทยลาว
มุกดาหารแขวงสวรรณเขตประจำปี หกสิบเอ็ด นะครับ
บริเวณท่าเทียบเรือท่าข้ามตลาดอินโดจีน

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ขบวนแห่เรือบกและขบวนแห่ทางน้ำของชุมชนต่าง
รวมทั้งพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ
แก่สารหลักเมืองสารเจ้าพ่อเจ้าฟ้ามุงเมือง
สารเจ้าแม่สองนางพี่น้องและพิธีเบิกน่านน้ำ
โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ
ปิดท้ายกันที่ประเทศสวิสเซอร์แลนด์
ที่วัดศรีนครินทรวราบราม
เมืองเกรเชนบาร์กรัฐโซโลทูนนะครับ
มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวลาวกัมพูชาและสวิสเตอร์แลนด์
รวมกว่า สามร้อย คนเข้าร่วมพิธีทำบุญวันออกพรรษา
และตักบาทเทโวโดยมีนายจักรีศรีชวนะ
เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเป็นประธาน
และพระเทพกิติโมลีเจ้าอาวาสพร้อมคณะสงฆ์เข้าร่วม
ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับ
ส่วนบ้านเราพรุ่งนี้วันออกพรรษา
แล้วก็จะมีการตักบาทเทโวกันวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมวันถัดไป

ในบ้านเราอีกที่หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือที่หนองคาย
นั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปอยู่ที่นั่น ที่บริเวณลานพญานาคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคุณเช้านี้เขาเตรียมงานและพร้อมแล้วสำหรับงานแสดงแสงสีเสียงตำนานบั้งไฟพญา ครับ